ตามความคืบหน้าเป็นเหตุการณ์ที่เด็กผู้ชายอายุแค่เจ็ดขวบ
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็ตามตัวของเด็กเนี่ยโอ้โหอวัยวะเพศเด็กคือช้ำบวมไปหมดตามตัว
ทั้งตัวค่ะจับตัวพ่อเลี้ยงได้แล้วนำตัวไปทำแผนแล้ว
พ่อเลี้ยงก็รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงจริง
อะแล้วก็โมโหอะทำร้ายเขาจนตายครับนี่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
อายุยี่สิบเอ็ดในเบียร์พ่อเลี้ยงคนนี้
ทำแผนแล้วก็รับสารภาพว่าเด็กไอแล้วไอเสียงดัง
โมโหทำร้ายเด็กจนเด็กเสียชีวิตเลย
นี่ตอนจังหวะที่ทำแผนนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมแม่ของเด็กค่ะ

แม่ของเด็กชายวัยเจ็ดขวบก็ไปรับศพลูกชาย
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำร่างไร้วิญญาณของลูกกลับมา
เพื่อจุดทูบเชิญดวงวิญญาณ

นำร่างของลูกไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสิงห์บุรี

เชิญวิญญาณลูกชายแล้วก็จะกลับไปเก็บของนั่นแหละ
สิ่งที่อยากได้ก็คืออยากเก็บเสื้อผ้าของลูกก็พยายามหานะ

ไปเจอกางเกงชั้นในชายแบบบ็อกเซอร์ค่ะ
เป็นของในเบียร์คนก่อเหตุอะ
แล้วก็มีคราบอุจจาระเปลือเปื้อนที่เป้าด้านหน้ากางเกง
แล้วกางเกงยังชื้นอยู่
มีคราบสีขาวคล้ายกับคราบอสุจิ
อันนี้ไปเจอวันนี้เลยนะแม่เด็กเข้าไปเก็บของกะจะเอาเสื้อผ้าของลูกอะ
แล้วเจอกางเกงลูกชาย
แม่เด็กบอกว่าจำได้
นี่คือกางเกงที่ลูกใส่ก่อนที่แม่จะออกไปทำงาน
มีคราบอุจจาระที่กางเกงลูกชายเช่นกัน

สิ่งที่เจอค่ะยิ่งทำให้แค้นและหดหูมาก
สิ่งที่เจอทำให้สันนิษฐานไปได้ว่า
หนัก นี่ค่ะ
มีคราบอสุจิมีคราบอุจจาระ
มีกางเกงในของลูกชายมีคราบอุจจาระอยู่
วันนี้เนี่ยคือแม่เนี่ย
บอกว่าแค้นจริงจริงนะ คือตอนไปรับศพอะ
บอกว่าก็เคยได้ยินเคยได้ยินตัวในเบียร์คนก่อเหตุ
พูดทีเล่นทีจริงกับลูกชายว่าขอจุดหน่อย
แม่บอกเคยได้ยินแต่ไม่คิดไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆอะ
ไม่มีใครคิดเลยอะค่ะไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นคนอย่างนี้เลย
แล้วพอทีนี้พอก่อนที่ว่าจะออกย้ายมาอยู่ที่นี่

เหมือนขอพูดกับเด็กที่เสียชีวิตไป
หนูก็เลยหันไปก็คิดว่าเออคงมันคงมันคงจะพูดขำอะไรอย่างนี้
เพื่อนของแม่เด็กบอกได้ยินจริงเคยได้ยิน
แต่ไม่คิดว่ามันแบบจะเกิดเหตุแบบนี้จริง
แม่เด็กก็เลยบอกว่าคือหลังจากนั้นน่ะ
ก็พอเด็กได้ยินประโยคแบบนี้
ประโยคที่พ่อเด็กเคยพูดกับเพื่อนแม่นะว่าขอจุดหน่อย
กลัวมากเลยนะเหมือนได้ยินประโยคนี้แล้วแบบตัวสั่นอะ
สั่นหวาดภาวะกลัวไปหมด
แต่แม่เด็กบอกว่าไม่คิดว่ามันเกิดขึ้นไง
ไม่เคยคิดแล้วพอมาเจอเนี่ยโอ้โห มันใช่เลยอะค่ะ
คือแม่เด็กบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
รู้สึกว่าเหมือนวิญญาณของลูกตามแม่อยู่ตลอดนะ
เหมือนกับว่าคอยเกาะตามชายเสื้อไม่ให้ไปไหน
เมื่อวานช่วงประมาณสองทุ่มตอนอยู่ในห้องพักนะ

ก็เหมือนกับเห็นภาพลางเหมือนกับลูกชายพยายามจะมาบอก
ว่าถูกพ่อเลี้ยงขึ้นครอบแล้วก็บีบคอจนเสียชีวิต
แต่แม่บอกก็เห็นแค่ภาพลางอะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเออคิดไปเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นี่นี่นะคะ
แต่พอมาเจอเนี่ยเจอคราบอุจจาระคราบอสุจิในกางเกงอะ
แม่ก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าภาพที่เห็นเหมือนกับลูกชายน่าจะพยายามจะบอกแม่
ว่ามันไม่ใช่แค่เออลูกไอเสียงดังรำคาญแล้วพ่อเลี้ยงโมโห
แล้วทำร้ายร่างกายจนลูกเสียชีวิตมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น
เมื่อวานกลับมาจากทำธุระเสร็จ เห็นเป็นภาพ
เห็นภาพเหมือนน้องมาบอกว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้

น้องที่เสียไปแล้วนะ เมื่อไหร่ ใช่ค่ะเหมือนมาบอก

ใช่แล้วแล้วขนหนูก็จะลุก
ได้ฟังอย่างนี้นะฮะยิ่งสงสารเด็กเข้าไปอีกนะครับ

วันนี้หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันแล้วนะครับ
คุณแม่ของน้องได้ นำศพของลูกชาย
ไปที่วัดดาวดึงจังหวัดสิงห์บุรี
ที่เป็นบ้านเกิดนะครับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่นั่นนะฮะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับญาติพี่น้องก็อยู่ที่นี่กัน
โบ้งชาวบ้านทราบข่าวก็มากัน ก็ร้องไห้กัน
เพราะไม่คิดว่าชะตากรรมของเด็กชายวัยเจ็ดขวบต้องถูกคนทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนี้
นั่งออกไปนั่งไป ออกไปนั่งอย่าให้ ผมกระจายอย่าไปงง

ดูหน่อยหน่อยดูหน่อย

เห็นแล้วก็เศร้าใจนะฮะ ค่ะ หัวอกของคุณย่า
ที่คุณย่าร้องขนาดนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่เด็ก
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะฮะหลานชายวัยเจ็ดขวบเนี่ย
แม่ของหลานเพิ่งมารับไปเมื่อสองเดือนก่อน
รับไปสองเดือนเอ้าตายเลยฮะ
กลายเป็นว่าหลานตายเลยนะครับ
ย่าของ เด็กชายวัยเจ็ดขวบคนนี้เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังนะครับ
คือเล่าไปก็น้ำตาไหลไปร้องไห้ไม่หยุด
บอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เกิดนะฮะ
เพราะว่าพ่อแท้ของหลานเนี่ย
ความจริงแล้วพ่อแท้ของของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็เป็นหลานของคุณย่าไม่ใช่ว่าเป็นหลานแท้
แต่ว่าก็เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดอะนะ
เอาเป็นว่าเขาฝากให้เลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กตั้งแต่เกิดเลย
ก็เลยรักยิ่งกว่าหลานอีก
รักเหมือนลูกในไส้คนนึงอะ
เลี้ยงดูส่งเสียทุกอย่างนะฮะ

โกรธแค้นผู้ชายที่เป็นพ่อเลี้ยงคนนี้มาก
มาทำร้ายหลานของเธอจนเสียชีวิตขนาดนี้
แล้วก็เสียใจมากที่แม่ของเด็ก
มาขอลูกกลับไปเลี้ยงเมื่อสองเดือนก่อน
สุดท้ายแล้วก็ดูแลลูกไม่ได้
ปล่อยให้ลูกถูกทำร้ายจนตาย
ย่าบอกว่าเสียใจมากที่เห็นหลานในสภาพแบบนี้
อยากถามไปถึงคนที่ทำร้ายหลานว่าจิตใจทำด้วยอะไร
เด็กตัวเล็กนิดเดียวยังทำได้ลงคอ

ไอเสียงดังรำคาญแล้วทำร้าย

เหตุผลแค่นี้เชื่อว่าฆ่าเด็กไม่ได้

อยากให้กฎหมายลงโทษกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุด
และไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาขอขมา
ชีวิตนี้ไม่มีทางให้อภัยอย่างเด็ดขาด
แต่อยากจะถามว่าจิตใจมึงมันไม่น่าเกิดมาเป็นมนุษย์
มึงเคยป่วยไหมล่ะ มึงเจ็บไหม
เวลามึงมึงจะไออย่างเงี้ยเวลามึงเป็นโรคไอมึงมึงอั้นอยู่ไหม

แสดงว่ามึงไม่มีความคิดแล้วอะย่าคงผิด
ที่ย่าให้โอ้ไปวันนั้น
ถ้าย่าไม่ให้โอ้ไปย่ารู้ว่าโอ้ไม่ไปแน่นอน
พอโอ้เขาหันมาถามย่าว่าย่าอนุญาตไหม
แต่ย่าอยากให้รู้ว่าที่ย่าให้โอ้ไป
ถ้าย่ารู้มันเป็นอย่างนี้ย่าไม่ให้ออกไปแน่นอน
ย่ารักโอมมาก
ยังไงทั้งชีวิตย่าไม่ให้อโหสิแน่นอน
สัญชาติยานของแม่ มันจะต้องรู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนปลอดภัย
หรือไม่ปลอดภัยมันจะรู้โดยสัญชาติยานของมนุษย์น่ะ
คนเป็นแม่จะบอกว่าไม่รู้นะมันไม่ใช่
เป็นห่วงทุกตั้งแต่ก้าวขาออกไปล่ะค่ะ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเท่าที่เขาเคยเอาพ่อเลี้ยงคุยด้วย
วีดีโอคอลมาคุยเราไม่ไว้ใจแล้วลักษณะ
ลักษณะเนี้ยไม่เคยไว้ใจเลย บอกตรงตรงว่าไม่เคยไว้ใจอะ
นี่ฮะย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
เพราะว่าหลานชายเอาลูกมาฝากค่ะเลิกกับแม่เด็กเนี่ยฮะ
แม่เด็กมาขอไปเมื่อสองเดือนก่อนก็อยากให้หลานได้รับความอบอุ่นจากแม่บ้าง
สุดท้ายไปแค่สองเดือนหลานเสียชีวิต
คือแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุแม่ออกไปทำงาน ใช่
กลับมาก็ตีหนึ่ง เห็นลูกนอนหลับนิ่งก็คิดว่าหลับ
ตีสี่เอาลูกไม่ขยับตัวเลยไปดูเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นปล่อยให้อยู่กับสามีใหม่ ที่ชื่อว่าในเบียร์นะครับ
วันนี้เราได้คุยกับแม่เด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็มาคุยกับย่านะ เมื่อสองเดือนก่อนมาขอย่าไป
เธอบอกว่าเธอรู้จักในเบียร์ผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นสามีใหม่ของเธอ
ที่เป็นพ่อเลี้ยงของเด็ก ผ่านทางโลกออนไลน์
ก็คุยกันคบกันสักประมาณหนึ่งปี
มั่นใจว่าในเบียร์น่าจะเลี้ยงดูดูแลลูกชายของเธอได้
ก็เลยไปรับลูกมาอยู่ด้วยก็อยู่กันกับเธอ
แล้วก็แฟนใหม่อยู่กันที่สมุทรปราการ
ทุกวันเธอจะออกไปทำงานรับจ้างนอกบ้าน
ไปตั้งแต่บ่ายสองจนถึงประมาณตีหนึ่งตีสอง
ลูกชายจะอยู่กับในเบียร์สองคนที่ห้องเช่า
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าในเบียร์ทุบตี
หรือทำร้ายร่างกายอะไรลูกชายแม้แต่ครั้งเดียว
จนสุดท้ายแล้วคืนวันนั้นเสียใจมากกลับมาที่ห้อง
ในเบียร์บอกว่าลูกชายท้องเสียไม่สบาย
จนต่อมาถึงรู้ว่าที่ลูกนอนนิ่งเนี่ย
คือถูกทำร้ายเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นยังไม่รู้นะที่เห็นลูกนอนนิ่งเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไรพาลูกไปโรงพยาบาล
ถึงรู้ว่าเด็กถูกทำร้ายร่างกาย
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็มีอยู่คนเดียว
ก็คือสามีใหม่ของเธอทำร้ายลูกเธอจนตาย
เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในเบียร์จะมีพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนี้
แล้วมันก็ยิ่งช้ำใจไปอีกที่มาเห็นหลักฐานตอนหลัง
เพราะเธอบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ระบุว่า
เด็กถูกทำร้ายจนสมองเนี่ยถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
มีเลือดออกบริเวณเยื่อหุ้มสมองมีร่องรอยช้ำตามร่างกายหลายจุด
เธอไม่เชื่อที่ในเบียร์อ้างว่าทำไปเพราะรำคาญที่ลูกของเธอไอ

เนื่องจากล่าสุดเธอกลับไปที่ห้อง ตอนที่ไปเชิญดวงวิญญาณของลูกกลับบ้าน
ก็บ้านเกิดที่สิงห์บุรีเนี่ยค่ะแล้วไปเก็บเสื้อผ้าลูกเนี่ย
ไปเจอคราบอุจจาระบริเวณกางเกงที่ลูกชายใส่ นี่ฮะ ใช่
แล้วก็พบบนกางเกงของในเบียร์สามีใหม่ของเธอด้วย
ซึ่งเธอคิดว่าในเบียร์น่าจะพยายามข่มขืนลูกชายของเธอ
แต่ลูกชายของเธอไม่ยอมก็คงถูกบีบคอแล้วถูกทำร้ายร่างกายจนตายมากกว่า
เธอบอกว่าในเบียร์มีพฤติกรรมแล้วก็รสนิยมทางเพศที่ผิดปกติ มาก่อนนะฮะ
ตอนนี้ได้ส่งหลักฐานที่เป็นอุจจาระที่พบที่กางเกงของลูกชายให้กับตำรวจแล้ว
เพื่อขอให้แพทย์ตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
ลูกของเธอถูกในเบียร์พยายามข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่
หนูสังเกตว่า ทำไมน้องนอนอ้าขาแล้วทำไมกัดอวัยวะเพศหนูก็เลยสงสัยคิดว่ามันคงจะบีบคงจะรัดคอน้องแล้วคงจะก้ม หรือเหมือนแบบว่าจะเอาน้องอะไรอย่างเงี้ยจะจะแบบ จะจะแบบเหมือนแบบล่วงละเมิดทางเพศน้อง อะไรอย่างนี้มากกว่า

ว่าหนูก็เพิ่งรู้ความจริง
ว่ามันก็เคยพูดว่า
โอ้พูดทำนองแบบหยาบอะค่ะ
เล่นนั่งเล่นโทรศัพท์ไปสักพักน้องก็ไม่ลุก
นี่แฟนบอกว่าเธอลูกเคยลิ้นแบบช็อกชักอะไรลิ้นจุกปากหรือเปล่า
บอกจะบ้าเหรอ ทำไมไม่ส่งลูกโรงพยาบาล
บอกแล้วปล่อยลูกอะไรขนาดนี้มันบอกว่าหาอะไรให้ลูกกัด
ใช่แล้วคราวนี้ หนูก็เลยเอกใจก็เลยรีบเข้าไปดู
จับลูกตัวเย็นลูกก็ไม่อยู่แล้วลูกแข็งหมดแล้ว
ใช่น้องแข็งหมดแล้วแล้วแบบหนูก็ทำอะไรไม่ถูก
หนูให้มันโทรหาเจ้าหน้าที่มันกดโทรแต่มันวางสาย
มันเจ้าหน้าที่ไม่ทันรับสายมันก็วาง

ถ้ากอดนั้นเป็นกอดสุดท้ายจะกอดให้แน่น
ก่อนนี้น้องก่อนไปทำงานวันที่๒๒
น้องบอกว่าแม่กอดหน่อย
หนูก็เลยถามว่ากอดทำไมลูกอยากกอด
น้องวิ่งเข้ามากอดถ้าใช่กอด
ถ้ารู้ว่าไปก่อนสุดท้ายจะก่อนนั้นก่อนให้แน่นที่สุด
ช็อกครับคือช็อกมากคือ
แรกที่ผมได้รับโทรศัพท์คือลูกผมเสีย
แต่บอกแค่เพียงว่ารังไส้อักเสบ

ผมก็ตอนแรกไม่ปักใจเชื่อ
ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ ก็ ก็มีจริงครับ
ผู้ก่อเหตุน่ะคือคุณไม่ใช่คนแล้ว

นั่นคือเขาแบบเหมือนใช้อารมณ์ส่วนตัว
ล้วนเลยครับว่ายังไงเนี่ยไอทำไมอะไรอย่างนี้

คือใช้อารมณ์ล้วนเลยครับ
คือว่าผมอยากให้ประหารไปเลย
ผมรู้สึกว่ากฎหมาย ถ้า ข่มขืน หรือฆ่าเด็ก อะไรอย่างนี้ผมอยากให้ประหารไปเลย

คือพ่อกับแม่เขาแยกทางกันมาห้าปีแล้ว

เห็นสภาพศพลูกบอกโอ้โหทำใจไม่ได้นะคะ ครับ
ก็จะมีการสวดพระพิธรรมศพนะคะ
แล้วก็ชาปนกิจในวันพฤหัสที่ยี่สิบหกมีนาคม
สงสารเด็กจริงแค่เจ็ดขวบเองอะค่ะ
เขาถึงบอกว่าอย่าไปไว้ใจใครเลยฮะ

ลูกเราเนี่ยอย่าไปไว้ใจใครอย่าให้คลาดสายตาเลยนะครับ